รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

อกใคร มูไนท์ สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอีกนี้ไปนะฮะคือช่วงเวลาของความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบ
เตรูไม่เข้าใครออกใครครับวาไรตี้ของเราในค่ำคืนนี้เราเชื่อว่าจบรายการเสียงวิพากษ์วิจารณ์ จะต้องเยอะมากคุณก็ ดูเอาเองแล้วกันว่าคืนนี้คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อืม อืมถูกต้องนะครับเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ในค่ำคืนนี้นะฮะ
สาวหล่อที่ถูกฆาตกรรมนะฮะแล้วก็ฝังศพเอาไว้ในรีสอร์ทร้างนะฮะ
จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเรียกว่ากลายเป็นข่าวดังนะฮะทั่วประเทศทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ความเฮี้ยนของน้องหญิง
ตั้งแต่ตอนที่ยังหาศพไม่เจอเลยพี่

ซึ่งพอพบศพน้องหญิงนะครับ
ก็เฮียนขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าวิญญาณของเธอนั้น

ทั้งร่างของคุณแม่คุณยาย

แล้วก็อาฆาตคนที่ลวงเธอไปฆ่านะครับ

เราเชื่อว่าหลายท่านคงจะผ่านหูผ่านตา
จากทุกสื่อจากข่าวหน้าหนึ่งกันมาแล้ว
วันนี้เรื่องราวในมุมมองของมูไนท์จะเป็นยังไง
เราจะไปพูดคุยกับคุณพ่อและน้าสาวของน้องหญิงกันครับ
ขอต้อนรับคุณพ่อบุญชูและคุณน้าแสงฮะ

ครับ

ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตถามบางคำถาม
ซึ่งถ้าคิดว่าตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็ไม่เป็นไร

ไปตอกย้ำความรู้สึกผมกับคุณมดดำต้องต้องขอโทษไว้ก่อน

คุณแม่วันนี้มาไม่ได้เพราะเป็นโรคไต

พ่อกับน้าสนิทกับน้องหญิงขนาดไหนฮะ
น้านี่จะจะเลี้ยงเข้ามาตั้งแต่พ่อเขาเลิกกันกับแม่เขาอะค่ะ

แต่คือคุณพ่อเองเนี่ยตอนเด็กยังไม่ค่อยสนิทกับน้องหญิงสักเท่าไหร่
ครับเพราะว่าเลิกจากแม่เข้ามาก็ตั้งแต่น้องหญิงอยู่ปสามนะครับ
แล้วคุณพ่อเองก็ขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพ

แต่พอน้องหญิงเรียนจบก็ขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพ

ครับแม่ก็เลยมาฝากมาให้ผมดูแลผมก็ดูแล

ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งตอนนั้นไปทำอาชีพอะไรฮะ
เขาจะเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง

ขึ้นมาเป็นนักร้องเพราะคุณพ่อเองก็ร้องเพลงอยู่ที่ร้านนั้นด้วย

ซึ่งแขกที่มาเที่ยวที่ร้าน

เพราะที่แรกเขาจะแต่งตัวแบบเป็นผู้หญิงครับ

ประมาณปีเศษครับเขามาขอพ่อว่า
พ่อ ไม่ไหวแล้วล่ะหนูหนูขอเถอะ

และที่สำคัญเนี่ยสาวมาชอบเขาเพียบ
ก็ประมาณนั้นนะที่เข้ามาด้วยกัน
ถ้าสมมุติจะพูดถึงคดีคดีหนึ่งที่คนทั้งประเทศติดตามกันนั้น
ก็คือคดีการหายตัวของน้องหญิง
ก่อนที่น้องหญิงจะหายตัวเนี่ยมีอะไรเป็นลางบอกเหตุ

บอกว่าปีใหม่เจอกันนะนะ
คือเราต้องไปหาอะไรกินกัน
นานหนูจะมีโอกาสได้พบทุกคน

ประมาณพฤศจิกาค่ะปลายเดือนพฤศจิกา

พ่อด้วย เป็นเรื่องในวันพ่อ ครับ แล้วปี นี้เป็นยังไงฮะ
ทีนี้รู้สึกว่าเขาทำแบบเป็นพิเศษกับพ่อก็ไม่คิดว่าเขาจะจากเราเร็วไปกว่านี้นะ
ทุกปีก็จะถือเวลามาร้องเพลงปุ๊บก็จะถือมาลัยมาด้วยทุกวันที่ห้าธันวาวันพ่อ
พ่อผมไหว้พ่อขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
แต่ปีนี้แปลกหน่อยเพราะถือมาลัยมาแล้ว พอพ่อจะขึ้นร้องเพลงปุ๊บ
พ่อมานี่หน่อย ทำไม หนู หนูขอกราบพ่อหน่อยเขากราบพ่อปุ๊บเขาก็เอามาลัยมาให้
แต่ก่อนเขาจะโอบกอดธรรมดาแต่ มางวดนี้เขาพ่อ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงนะ
เขาก็ก้ม ก้มลงกราบพ่อ ครับ ซึ่งไม่เคยทำมาก่อน
ซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเคสนี้ไม่เคยทำเลยครับ
ก็กราบเท้าพ่อนั่นแหละ เขาเขาก้มลงกราบแล้วก็เขามากอดเขาหอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผิดผิดจากทุกปี ครับผมผิดผิดมากเลยครับ
นั่นคือครั้งสุดท้ายที่พ่อรู้สึกว่ามีความทรงจำดีกับน้องหญิง
ครับผม เราขอเหตุการณ์ที่เริ่มที่น้องหญิงหายตัวไปดีกว่าอืม
หลังจากวันพ่อมาอีกแปดวัน สิบสามธันวาคมใช่ไหมครับพ่อ
ครับผมครับ ก็วันนั้นผม ไม่ได้ไปทำงานผมไม่สบาย อะไรเกิดขึ้นฮะ
ผมลาเขาอยู่ที่ร้านสองวันสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย ไม่ได้เจอหน้าเลย
ที่พอสิบสามก็เกิดเรื่องก็ยาวเลย เกิดเรื่องอะไรฮะ
เขาโทรมาบอกว่าน้องหญิงโดนอุ้ม อย่างเงี้ย คนที่โทรมานี่เป็นแฟน
แฟนเขาครับเป็น แฟนเขา ครับผมโทรมาบอกว่าพ่อน้องหญิงโดนอุ้ม เป็น แฟนเขา
ก็ใจไม่ดีล่ะก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวพ่อตามหลังไป
ให้คนนั้นเข้าไปก่อน ไปแจ้งความที่สอน ไปไหน
แจ้งความที่สอนอ ครับให้แฟนเขาไปแจ้งก่อน
ให้แฟนเขาไปแจ้งครับ เริ่มออกตามหาน้องหญิงยังไงบ้างตอน
ตื่นเช้าขึ้นมาก็ออกตามเลยครับออกตามแล้วก็สถานีตำรวจแล้วก็ไปสอบถามเขา
แล้วก็วันไหนที่ท่านตำรวจเขาไม่โทรมามาเรียกแล้วก็ไป หาดูดวงครับ
ดูดวงตามความเชื่อนะครับที่แรกไปที่กรมหลวงชุมพร
ท่านเป็นหลวงพ่อครับผมก็ไม่ได้ไปถามว่าหลวงพ่อ ลูกผมโดนอุ้มไป
แล้วก็หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เออ ไปเดี๋ยวเขาก็กลับมา
แต่ช่วยพยายามช่วยเขานะถ้าเกินปีใหม่ไปแล้ว เขาอาจจะ ไม่มีชีวิตรอด โทษครับ
ถ้าเลยปีใหม่ไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตรอดท่านบอกอย่างนี้เลย
ท่านบอกเลยครับผมเข้าใจไม่ดีผมก็เลยถามหลวงพ่อว่า
ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ เขาน่ะเจ็บปางตาย
หลวงพ่อเห็นอย่างนั้นเลยเหรอ ว่าเขาเจ็บปางตาย
เจ็บปางตายครับ วันนั้นตรงกับประมาณวันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
จะได้ประมาณสักสี่ห้าวัน สี่ห้าวันหลังจากหายไป
เรารู้ว่าน้องหายวันที่สิบสามธันวาคมน่าจะใกล้ๆวันที่ยี่สิบธันวาคม
สิบแปดแต่ณวันนั้นวันที่สิบแปดถึงยี่สิบวันนั้นที่คุณพ่อไปถามอะ
หลวงพ่อบอกเลยว่าตอนนี้เขาเจ็บปางตายอยู่
เก็บปางตายแล้วหลวงพ่อก็เปรียบเทียบว่า เหมือนที่เขาผ่าตัดแล้วก็เหมือนคนตายคืนอย่างนี้เขาบอก

ครับมันตายคืนเขาบอกว่าหยอดน้ำข้าวต้มเลยตอนนี้เขาบอกหลวงพ่อพูดครับ
พอพระท่านพูดแบบนั้นคุณพ่อรู้สึกยังไง?
คือไม่กล้าไม่กล้าถามท่านอีกเลยครับ
ครับใจเสียนะ
นึกสภาพไม่ได้ครับตอนนั้นว่า มันจะเกิดขึ้นจริงเหรอหรือไม่จริงไงครับ
ไปดูหมอดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เล่า แต่ส่วนของน้าน้าไป ใช่ค่ะ ก็ น้าไปดูอีกที่หนึ่ง น้าไปดูที่ไหน ช่วยกันหลายทาง
ไปดูที่ร่างทรงอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนั้นเขาเอาเสื้อผ้าเข้าไป ไปดูร่างทรง เขาว่ายังไงฮะ เป็นยังไงฮะ

เขาเขาก็บอกว่าถ้าช่วยน้อง
องได้ก็คือแค่ช่วงปีใหม่

ค่ะหลังจากปีใหม่ไปแล้วก็ให้ทำใจ
โดยที่ทั้งสองคนคุณพ่อไปดูพระคุณน้าไปดูร่างทรง

แต่พูดเหมือนกันแต่ทั้งสองคนก็ยังไม่ได้คุยกัน

แล้วน้าทำยังไงต่อมีวิธีสะดอกเคาะมีวิธีแก้ไหม
ใช่ค่ะน้าก็เอาเสื้อผ้าแล้วก็ให้เขาไปต่อชะตาให้กับน้อง
แล้วก็เอาดวงของน้องให้พระให้หลวงอา

เขาก็บอกว่าทำใจนะ
ก็ช่วงนั้นน้องหญิงก็มาหาน้าบ่อยมาก

บอกช่วยหนูทีช่วยหนูทีช่วยหนูหน่อย
ถ้าตามความรู้สึกของน้า น้องหญิงตายตั้งแต่ก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่
น้าคิดว่าตอนช่วงก่อนปีใหม่ หลานคงยังไม่ตาย
เพราะว่าน่าจะเป็นดวงจิตเข้ามา
ทีนี้คงต้องถามคุณน้าอย่างนี้นะฮะ
หลังจากวันนั้นที่คุณน้าไปดูร่างทรงมา
ก็ได้มีการสอบถามทางร่างทรงต่อ
แล้วร่างทรงก็แนะนำด้วยว่าตอนนี้เนี่ยตัวน้องเองอยู่ที่

ร่างทรงเขาบอกว่าตอนนี้น้องถูกจับอยู่ที่น้ำตกนางรอง
ค่ะเขาบอกว่ามีภูเขาแล้วก็ทางเส้นนั้น จะมีตรงช่วงโค้งอะ
เขาจะบอกว่าระวังช้างป่า

ไปเลยนะฮะไปกับใครบ้าง ไปกับ
มีคุณพ่อ คุณน้า ร่างทรงไว้ไหมฮะ ครับ ขออนุญาต

ร่างทรงไปด้วยไปที่น้ำตกนางรองกัน

พอไปถึงก็ค่ำแล้วค่ะประมาณห้าโมงเกือบ หกโมงประมาณ ห้าโมงแล้วเขาไม่ให้เข้าตรงนั้น
ถึงห้าหกโมงเย็นวันที่เท่าไหร่ ประมาณวันที่ยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าพอไม่ให้เข้าเรา
ทำยังไงล่ะ ก็ติดต่อทางป่าไม้อะค่ะว่าถ้ามีเห็นเด็กโดนทำร้าย ครับ
เด็กผู้หญิงนี่มันเป็นธอมอะไรอย่างนี้
โดนทำร้ายมาก็ขอให้แจ้ง

ก็หลังจากนั้นก็พากันจะกลับอะค่ะ
แล้วก็มาถึงตรงวัด

ฮะเขาบอกยังไงนะจ๋า
ช่วยหนูหน่อยหนูอยู่ตรงนี้

เสียงเขาจะแหบเหมือนผ้า
เหมือนมีคนมารัดคอเขาไว้อย่างนี้

หลานสาวน้ายังมีชีวิตอยู่ไหม

อยากคุยอะไรอยากพูดอะไร
ช่วยหนูทีหนูทรมาน
อิ่มไม่เคยเจอวิญญาณที่มีพลังอาฆาตขนาดนี้